ไปต่อกันที่ข่าวดีของทัพนักกีฬาไทยที่จะลุยการแข่งขัน
ลิมปิกกันหน่อยเพราะว่าถ้าครั้งนี้สามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้

โดยกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับจัดประชุมที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
วาระสำคัญครับอยู่ที่การปรับเงินอัดฉีดนักกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่บราซิล
โดยที่ประชุมครับเสนอให้ปรับเงินจากเดิมเนี่ยเหรียญทองได้สิบล้าน
เหรียญเงินได้หกล้านเหรียญทองแดงได้สี่ล้านเนี่ย
ปรับให้เป็นเหรียญทอง สิบห้า ล้าน เหรียญเงิน สิบ ล้าน และเหรียญทองแดง ห้า ล้านบาทครับ
รวมไปถึงให้เงินรางวัลกับนักกีฬาที่ได้อันดับที่สี่ด้วยนะครับ
และจะเปลี่ยนการมอบเงินอัดฉีดจากเดิมที่ให้เป็นเงินก้อนหนึ่ง
และแบ่งจ่ายส่วนที่เหลือภายในเวลา สี่ ปีให้เป็นจ่ายแบบทีเดียวจบเลย
ปัจจุบันนี้กองทุนได้รับเงินเพิ่มขึ้นนะครับ
ก็เป็น สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พัน ล้านเนี่ย
สัดส่วนที่เราวางแผนไว้ก็ใกล้เคียงกันกับที่ผ่านมา
คือเป็นเรื่องของการพัฒนามากกว่า

ดังนั้นก็เป็นไปได้ที่เราจะมีการปรับเรื่องของเงินรางวัลต่างๆ
โดยการปรับเนี่ยต้องเรียนว่ามีบางรายการที่ ปรับขึ้น
แต่ว่าตัวเลขต่างๆนั้นเนี่ย จะต้องนำเสน
คณะกรรมการบริหารกองทุนเห็นชอบก่อน
วันที่ผ่านมาเนี่ยไล่ฟังสักนิดนึงนะครับ
การจ่ายเงินแบบนี้ครับพอจ่ายก็เดี๋ยวจบมันก็ลดปัญหา
เพราะก่อนนั้นนี้หลายคนเอาถึงตอนนี้เลยก็ได้
นักกีฬาบางคนที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกตั้งแต่สมัยนู้นเลยครับ
กว่าปีก่อนเนี่ยยังได้เงินอาชีพอยู่เลย
แบ่งจ่ายเป็นเดือนแล้วมันทำให้เขาอาจจะวางแผนชีวิตไม่ได้
เช่นเดียวกันทางกรกฐมีปัญหาในการที่จะต้องจัดสรรงบประมาณเหมือนกัน
ดังนั้นจ่ายก้อนเดียวก็ไปบริหารกันเองนะครับ
ถ้าเงินหมดแล้วก็ถือว่านักกีฬาต้องโทษตัวเองในการจัดสรรชีวิตแล้วครับ
ส่วนคนนี้ได้เงินรางวัลย้อนหลังนะครับ
เรื่องของสองอดีตนักยกน้ำหนักไทยที่ได้เหรียญทองแดงแบบส้มหล่น
เนื่องจากคู่แข่งถูกตรวจพบสารกระตุ้นอย่างวันดีคำเอียม
ในโอลิมปิกปี สองพันแปด และสิริพุทธหรือว่าในชื่อเดิมก็คือ
รัติการนามสกุลกุลน้อยในโอลิมปิกปี สองพันสิบสอง
กีฬาแห่งประเทศไทยยืนยันว่าจะจ่ายเหรียญทองแดงย้อนหลังให้กับทั้งคู่คนละสี่ล้านบาทแน่นอน
โดยข้อสรุปเรื่องต่างๆนั้นจะได้ทราบหลังจากการประชุมในวันจันทร์หน้าครับ ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับ น้องนีสุธิยาจิวเฉลิมมิตรนะครับก็
คว้าแชมป์เวิลด์คัพสองรายการแต่ว่ายังไม่ได้เงินรางวัล นายณัฐวุฒิเรืองเวชก็บอกนะครับว่ากฎเดิมระบุว่านักกีฬานั้นถ้าได้รางวัลในประเภทกนะครับเป็นกีฬาทัวร์นาเมนต์เกรด เอ นะครับต้องเป็นรายการชิงแชมป์โลก World Championship หรือเป็นรายการที่มีผลต่อการคัดเลือกไปโอลิมปิก

รายการนี้ต้องมองไปที่การคัดโอลิมปิกน้องนีถึงจะได้สิทธิ์นะครับ